ส่วนช่วงนี้มาดูเรื่องราวของยูโรกันหน่อย

สำหรับคู่สุดท้ายในรอบรองชนะเลิศ
ได้อีกหนึ่งทีมไปเจอกับโปรตูเกตในรอบชิงชนะเลิศ

เมื่อคืนนี้ก็สู้กันแบบสุดมันนะครับคุณผู้ชมครับ
รอบรองชนะเลิศที่สนามสตัสเวโลโดรมเมืองมักเซยครับ
เจ้าภาพฝรั่งเศสดีกรีแชมป์ยูโรสองสมัยดวนกับเยอรมนี
แชมป์ยูโรสามสมัยและแชมป์โลกปีล่าสุดก็คือปี สองพันสิบสี่ นะครับ

ฝรั่งเศสก็มีโอกาสเยอรมันเองก็มีโอกาสนะครับ
ก่อนที่ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกครับ
ฝรั่งเศสมาได้จุดโทษจากจังหวะที่บาสเตียนชัวสไตรเกอร์ไปทำแฮนด์บอล
และเป็นอองตวนกริสมานครับที่ยิงเข้าไป
เจ้าภาพนำก่อนหนึ่งศูนย์ในครึ่งแรกนะครับ
มาต่อกันครึ่งหลังฝรั่งเศสยังเหนือกว่า
และมาได้ประตูที่สองจากกริสมันคนเดิมครับ

ฝรั่งเศสชนะไปสองต่อศูนย์ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ
ดูทรงนี้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมเนี่ยไม่น่าจะหนีไปไหน
แต่ว่าอาจจะต้องพาฝรั่งเศสเป็นแชมป์ด้วย

ตอนนี้ก็รั้งดาวสันโวยิงไปแล้วหก
ยังไงเนี่ยมาแล้วยาวแน่นอนซันโวเนี่ยควรจะมีใครแซงยาก
เพราะว่าเดินทางถึงรอบชิงเนี่ยโอกาสเนี่ยเปิดให้กับเขาแล้วนะครับ
ส่วนบรรยากาศของแฟนบอลที่จุดแฟนโซนนะครับ

แฟนบอลเจ้าถิ่นพากันฉลองยกใหญ่เลยนะครับ
ที่เอาชนะเยอรมนีได้ผ่านเข้ารอบชิงได้ลุ้นแชมป์ยุโรปสมัยที่
เพราะว่าอย่างที่เราเรียนให้ทราบเยอรมนีเป็นทีมจอมแสบคือชอบอัดเจ้าภาพ
ถูกต้องมาคราวนี้โดนซะบ้าง
แต่ว่าฝรั่งเศสนี่ ผมว่าเป็นทีมที่เก่งในบ้านนี่แหละนะครับตามสถิติของพวกเขา
ก็ยอมรับนะครับบอกว่านัดนี้เป็นเหมือนนัดชิงหนึ่งนัดเลยเพราะว่าเยอรมนีเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
คือถือว่าถ้าเกิดว่าทีมนี้จะได้เข้าชิงเนี่ยก็เป็นทีมอันตรายอยู่แล้วแต่ดันมาเจอซะก่อนก็ต้องตัดกันไปนะครับ
ก็มั่นใจว่าถึงเวลานี้ฝรั่งเศสมีโอกาสในการคว้าแชมป์ไม่น้อยเพราะว่าโปรตุเกสเนี่ยเป็นทีมที่ดีก็จริง
แต่เชื่อว่าเยอรมนีแข็งแกร่งกว่าทาง โปรตุเกสดู จากสถิติก็ถือว่าแข็งแกร่งเพราะว่าฝรั่งเศสนั้นในการเป็นเจ้าภาพกับศึกการแข่งขันรายการใหญ่ทั้งยูโรและฟุตบอลโลก ในสองครั้งหลังสุดพวกเขาเป็นแชมป์นะครับ ครับ
ก็คือนับถอยหลังไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในยูโรปีนั้นนะครับ เจ้าภาพฝรั่งเศสก็เป็นแชมป์แล้วถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กับศึกฟุตบอลโลกเขาก็เป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นแชมป์
มาครั้งนี้ก็เข้าชิงอีกกับศึกยูโร สองพันสิบหก ต้องดูว่าจะเป็นแชมป์ได้หรือไม่นะครับ
ไปดูทางฝากฝั่งของผู้ผิดหวังกันหน่อยแฟนบอลเยอรมนีนะครับเขาบอกว่าซึมเลย
คือน่าเห็นใจนะครับเพราะว่าเขาไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าจะแพ้ฝรั่งเศสขาดถึงสองลูก
มันน่าเสียดายเหล่าบรรดาตัวหลักของพวกเขามันมีทั้งติดโทษแบนแล้วก็มีทั้งเจ็บ
เพราะฉะนั้นเลยสู้กับฝรั่งเศสได้เต็มที่อย่างที่เห็นนั่นแหละ
นาเมนต์นี้ก็ไม่ใช่ทวนาเมนต์ของเขาและสุดท้ายก็ต้องถูกไปจับยืนกองหน้าตัวเป้า

ก็ต้องหาจุดลงตัวใหม่นะครับสภาพทีมไม่พร้อมแต่เข้าถึงรอบรอง
ไปดูเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับเจ้าภาพฝรั่งเศสจะพบกับโปรตูเกตครับ
กันที่สนามสตาร์ทูฟรองในคืนวันที่สิบกรกฎาคมเวลาตีสองนะครับ
และถ้าจะดูบอลให้สนุกสุดมันต้องลุ้นกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐคุณผู้ชมครับ
ด้วยการส่งปรายศนียบัตรมาทายกันว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบ
ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทสามารถร่วมสนุกได้จนถึง
วันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ย้ำกันนะครับในวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ทีมงานก็นะครับเตรียมเครื่องประทับตาปรายศนีย์ไว้หกสิบห้าเครื่องนะครับ
แล้วก็มีกระบะ สองพันห้าร้อย ใบรถเข็นอีก สองร้อยห้าสิบ คัน

นะครับนี่คือบรรยากาศที่เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ

เนี่ยมันเต็มไปหมดเลยนะ นี่ไม่

เพราะว่าในครั้งที่ผ่านมาบอลโลกที่บราซิลเนี่ย

ผมคิดว่าวันนี้น่าจะมีบางส่วนเข้ามา ครับ
แล้วก็วันที่เก้าเต็มแน่นอน

สำหรับการลุ้นว่าใครจะเป็นแชมป์

ลูกฟุตบอลโบเชอร์จำนวนสองรางวัล